เมนูของหวานดีกว่าเป็นขนมโบราณของไทยกันด้วย

สำหรับเมนูเม็ดขนุนเผือกนั่นเอง

ฝอยทองทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนเนี่ย
แหละของดีของเด็ดเลยนะคะเป็นอาหารที่โอ้โหถูกปากคนไทยมาอย่างยาวนานด้วยนะคะ
ชาวอำเภอวิเศษชายชาญเนี่ยค่ะเขาก็รวมตัวกันทำเม็ดขนุนเผือกนะคะ
ในโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมี
เพื่อพัฒนาการเกษตรยั่งยืนค่ะ
กลุ่มแม่บ้านสาลาดินนะคะหมู่หนึ่งตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
รวมตัวกันมาทำขนมโบราณแบบนี้เห็นคุณนิวนาวชี้เมื่อสักครู่นี้
ฝอยทองฝอยทองอันนี้ทองหยอด ทำกันมือเป็นระวิงเลยค่ะ นี่ไงหยอดกันแหมะแหมะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าสำหรับเมนูเม็ดขนุนเผือกเนี่ย
เป็นขนมหวานประจำถิ่นในชุมชนเลยนะคะแล้วก็เป็นการดำเนินงานตามโครงการเก้า
ตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีเพื่อการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน
สำหรับวัตถุดิบในการหาได้ในการทำก็หาได้ภายในชุมชนเลย
โดยเฉพาะไข่เป็ดไล่ทุ่งอย่างนี้แล้วก็เผือกด้วย
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะบวกกับความใส่ใจเข้าไป
แค่นี้เองเราก็จะได้เม็ดขนุนเผือกแสนอร่อยหอมหวานมัน
ขายในราคากิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทจ้า
สำหรับกลุ่มแม่บ้านสาลาดินเนี่ยนะคะเขาก็มีการทำเม็ดขนุนเผือกมานาน
จนเกิดความชำนาญเชี่ยวชาญกันแล้วและก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น
เพื่อเป็นวิทยาธารแล้วก็ร่วมสืบสารขนมหวานประจำถิ่นให้คงอยู่ด้วยค่ะ
จะเป็นขนมเม็ดขนุนไส้เผือก มันมันมันมันพิเศษตรงที่ว่า เผือกเราก็ใช้วัตถุดิบที่ใหม่สด
แล้วก็มะพร้าวก็ใหม่สด ของเรา

ที่ใหม่สดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไข่ด้วยค่ะไข่ก็สด
ชาติเป็นไงบ้างครับ อร่อย หวานมัน
นี่ค่ะใช้วัตถุดิบที่ใหม่สดสะอาดนะคะรสชาติหอมหวานมันการันตีเลยนะคะ
เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้เนี่ยเขารวมตัวกันทำมานานแล้วแล้วก็
นับว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลไกการทำงานในหมู่บ้านด้วยคุณผู้ชม
ช่วยให้ชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้อย่างเหมาะสมกับสภาพของท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ
เอาล่ะใครที่ชอบของหวานไปกันที่หมู่บ้านนี้เลย
อย่างคุณชนะเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ
คือปกติแล้วเนี่ยที่เราทานเม็ดขนุนธรรมดาก็จะเป็นเม็ดขนุนถั่วเหลืองถั่วเขียวอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้เป็นเม็ดขนุนเผือกนะคะมันก็จะมีกลิ่นหอมของเผือกผสมอยู่ด้วย
ผู้ชายหวานแบบผมเนี่ยพลาดไม่ได้แน่นอนทองหยิบทองหยอดเอามาทานซะหน่อย
คุณชนะนี่คือหวานมากนะคุณผู้ชม นี่บอกเลยมีคนแต่
เดี๋ยวเหมือนโฆษณาอะไรสักอย่างปากหวานแต่ก้นเปรี้ยวค่ะคุณ
อุ๊ยมันเป็นแบบสุภาษี

เคยอ่านหนังสือหรือหาความรู้เพิ่มเติม

ลอนกันทั่วประเทศเลยนะคะ